ไปต่อที่เรื่องของโจรแสบคนหนึ่ง

ไปดูภาพของกล้องวงจรปิด
คนร้ายครับทำทีไปตีสนิทกันกับนางสาวสุนิสาคณาศรีอายุ ยี่สิบสอง ปี
ก็หน้าตาก็ดีนะฮะคุณผู้ชมนะฮะคือพนักงานผู้หญิงคนนี้
คุยกันก็คุยดีนะตีสนิทกันไปมาจนไว้ใจแหละ
วันเกิดเหตุก็เลยไปยืนรออยู่หน้าร้าน
เป็นจังหวะที่ตัวเองขี่รถจักรยานยนต์ไปข้างนอกกลับมาพอดี
เห็นเขากำลังทำท่าทีเดินเข้าไปทักว่าอ้าวเนี่ยเขาต้องการใช้รถจักรยานยนต์
แต่ไม่มีรถไปทำงานเพราะว่าน้องเอารถไป
ขอยืมแป๊บเดียวได้ไหมจะขับรถคันนี้ไปดูรถที่ศูนย์รถยนต์
เหมือนจะทำทีเหมือนจะไปซื้อรถใหม่นี่แหละนะฮะ
จากนั้นเนี่ยยังไม่พอขอยืมโทรศัพท์มือถือด้วย
บอกว่าจะโทรหาลูกน้องเพราะว่าน้องเอาโทรศัพท์ไป
โทรหาลูกค้านะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเอาโทรศัพท์ไป
ขอยืมโทรศัพท์ไปถ่ายรูปรถที่สู่รถยนต์ที่ต้องการจะซื้อ
ตอนนั้นก็เหมือนไว้ใจไม่ได้คิดอะไร

โทรศัพท์ไปตามติดต่อไม่ได้แล้วครับ
ไม่เจอตัวแล้วนะฮะจึงรีบไปปรึกษากับเพื่อนพนักงานในร้าน
เลยแนะนำให้นำภาพวงจรปิดนี่แหละ
ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรเมืองมหาศาลคาม
บอกว่ามีชายคนดังกล่าวในรูปไปหลอกยืมรถยืมโทรศัพท์มือถือ
ส่งค่างวดไปแค่ห้างวดงวดละ๑๖๐๐บาท

ไปแป๊บเดียว ขอยืมเพราะว่ามีปัญหากับน้อง
ไป เบิ่งรถอยู่ศูนย์อีซูซุ มาไปแป๊บเดียวขอยืมแป๊บเดียว

บอกว่าไม่คิดว่าคนสมัยนี้จะน่ากลัวแบบนี้
อาศัยความเป็นคนดีเข้าไปหลอกลวงกันนะฮะ

เพราะว่าอยากได้ทั้งรถแล้วก็ทั้งมือถือคืน

เงินเดือนก็น้อยแล้วก็ยังมาถูกขโมยแบบนี้อีก